เพราะว่ามีการออกมาแฉกันอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
กันจอมพลังค่ะมีการโพสต์นะคะในเพจของเขา
บอกว่าเตรียมตัวที่จะเปิดโปรงนักการเมืองรายหนึ่งนะคะ
ที่ได้มีการส่งรูปของลับคุกคามทางเพศนะคะ

แล้วพรุ่งนี้จะส่งหลักฐานชิ้นนี้ไปแจ้งที่สอทค่ะ
เฟซบุ๊คของกันจอมพลังนะคะหรือกันทัศน์พงภัยบูลเวศ
กรรมการบริษัทเสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเจ้าของธุรกิจร้านบะหมี่จอมพลัง
ได้โพสต์ข้อความนะคะบอกว่าได้หลักฐานว่าโฆษกพรรคการเมืองแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนไทยส่งภาพอวัยวะเพศให้ผู้หญิง
แถมแอบค้นทะเบียนราชส่งหาผู้เสียหายพูดจาข่มขู่คุกคามอ้างรู้จักอธิบดี
ซึ่งกันจอมพลังก็เตรียมช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้นะคะ
แล้วก็มีการโพสต์อีกครั้งหนึ่งบอกว่าพรุ่งนี้เตรียมเดินทางไปที่กองบัญชาการ
สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอท.
เพื่อหาผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีกับนักการเมืองรายดังกล่าว
รวมทั้งดำเนินคดีเจ้าหน้าที่ทะเบียนราชที่นำข้อมูลผู้เสียหายไปส่งให้ผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
สำหรับข้อมูลจากกันเนี่ยมีการระบุบอกว่าผู้ก่อเหตุซึ่งคาดว่าเป็นนักการเมือง
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลของผู้เสียหาย
แล้วก็ติดต่อไปหาหลังจากนั้นก็มีการคุกคาม
ขณะเดียวกันนะคะหลังจากโพสต์เผยแพร่ก็มีคนเข้ามา

ก็ในธรรมนองที่ว่าอยากรู้ว่าเป็นใครคนที่หมายถึงเนี่ยคือใคร
เป็นบุคลากรของพักไหนแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ
ก็มีการตอบกลับมานะคะโดยกันเนี่ยตอบกลับมาบอกว่า
ไม่มีการเคลียร์หลังไมค์ไม่ต้องส่งคนทักมา
หรือประชาชนจะเอาอะไรไปสู้กับพวกคุณซึ่งมีอำนาจ
อันนี้ก็อยู่ในช่องแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะคะ
ก็มีการแบบตอบกลับไปมา
ซึ่งคาดว่าเป็นของฝ่ายชายที่ส่งให้เนี่ยค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐพยายามติดต่อหากันจอมพลัง
แต่ว่าก็ไม่สามารถติดต่อกลับยังไม่สามารถติดต่อได้
คาดว่าอาจจะกำลังอยู่ระหว่างการเตรียมตัว
พาผู้เสียหายเข้าแจ้งความในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามเรื่องนี้กันค่ะ